ติดตามกันต่อเลยครับตามที่ที่พี่เบิร์ตได้โปรยไว้ตั้งแต่ท้ายเบรกที่แล้ว

เปรียบเสมือนดวงตาของแม่เป็นห่วงอย่างเดียวถ้ามือไม่มี
หนูยังจูงมือแม่ได้อยู่ไหม ยังเป็นห่วงแบบนี้อีกลูกเอ้ย
หัวจิตหัวใจนะ นะจิตใจของเขาเนี่ย
นะฮะเมื่อวานทีมข่าวไปที่บ้านของน้องแมนยูครับเด็กชายธีรศักดิ์วรรณชัย
หรือว่าน้องแมนยูอายุเก้าขวบนะบ้านอยู่ที่บ้านหนองทุ่มตำบลนานดินดำอำเภอเมืองที่จังหวัดเลยครับ
คุณผู้ชมดูเอาละกันนะคุณพ่อพิการหูตึงเกือบหนวกคุณแม่ตาบอดสองข้าง
แล้วพี่ชายอายุสิบสี่ปีก็อยู่ซึ่งเป็นคนที่ขี่รถจักรยานยนต์ให้น้องแมนยูซ้อนท้ายไป
แล้วก็ประสบเหตุแต่พี่ชายเขาปลอดภัยนะครับ
คุณแม่บอกว่าแมนยูอาการดีขึ้นแล้วคุณหมอต่อแขนให้ได้แล้ว
แต่ก็ยังไม่วายคุณผู้ชมอย่างที่ผมบอกน้องบ่นตลอดหนูจะเขียนหนังสือได้ยังไง
หนูจะเอาแขนที่ไหนเขียนหนังสือแล้วจูงแม่จูงมือแม่ไม่ได้
ยังพูดแบบนี้นะฮะนอนบนเตียงแต่ยังพูดแบบนี้ว่ากลัวจูงมือแม่ไม่ได้
เนื่องจากว่าก่อนที่น้องประสบอุบัติเหตุเนี่ยน้องเนี่ยเป็นคนดูแลหาอาหารให้
แม่จะไปไหนแม่ตาบอดสองข้างตัวเองตาบอดข้างหนึ่ง
เป็นเสมือนดวงตาของแม่จูงมือแม่ไปนั่นไปนี่ นะฮะ
จากนี้แม่ของน้องแมนยูเองยังขอบคุณกราบขอบคุณทุกคนนะที่ช่วยเหลือพวกเรา
พร้อมกับรับปากว่าจะใช้เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ทุกคนโอนเข้าไปให้
ให้เกิดประโยชน์มากที่สุด ถึงแม้เขามองไม่เห็นแต่ใจเขาตอนนี้สว่างวาบ
วาบเหลือเกินคุณผู้ชมนะฮะแล้วมีคนถามว่าเอ๊ะแล้วคู่กรณีล่ะ
คนขับรถเก๋งที่มีการเฉียวชนกันกับน้องล่ะเป็นยังไงนะฮะ
คนขับรถเก่งคันนั้นเนี่ยชื่อว่านางสาวชนะทร
เขาขับอยู่ข้างหน้าแล้วเขาเบรกกระทันหันทำให้รถจักรยานยนต์ที่พี่ชายแมนยูขี่มาน้องซ้อนไปเนี่ย
กระเด็นชนรั้วและทำให้แขนขาดบอกว่าจริงจริงแล้วเธอไม่ได้หนีนะนะ
ตั้งแต่เกิดเหตุไม่ได้หนีก็ลงไปช่วยทั้งน้องแมนยูลงไปช่วยทั้งพี่ชายที่เป็นคนขี่ไปอายุสิบสี่นะฮะนะฮะ
ตั้งแต่ตอนเกิดเหตุเลยหลังจากนั้นก็นำตัวส่งโรงพยาบาลเธอก็ไปเยี่ยมตั้งแต่วันแรก
วันนั้นน้องแมนยูถูกส่งไปที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรเธอเอง ก็ยังไม่มีโอกาสได้ไปเยี่ยมนะ
แต่ตอนแรกที่ส่งที่แรกเนี่ยไปเยี่ยมก่อนแต่พอส่งตัวต่อไปก็ยังไม่ได้มีโอกาสไปเยี่ยมต่อ
แต่ว่ายืนยันว่าไม่ได้หนีนะฮะหลายท่านก็ถามมาว่าเอ๊ะคนที่เป็นคู่กรณีหนีหรือเปล่าไม่ได้หนีนะครับนะฮะ
อยู่ระหว่างการรอสหวิชาชีพเดี๋ยวไปสอบประคำน้องแมนยูด้วยกัน

ก็มีเยาวชนอยู่ด้วย
เพราะน้องเมนยูกับพี่เขาก็ยังเก้ากับสิบสี่ขวบเอง

น้องแมนยูต่อแขนได้แล้วนะครับ อ๋อครับ